ทีนี้คุณผู้ชมตอนนี้ทีมข่าวเราเองเนี่ยนะคะ
ก็พยายามที่จะไปสำรวจเลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่า
ค่า ฝุ่นละอองต่างมันเป็นยังไง
ดัชนีวัดคุณภาพอากาศเป็นยังไง
ดังนั้นคุณผู้ชมครับช่วยกันตรวจสอบด้วยนะ
ถ้าคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนส่งไลน์มาบอกต่อ

ช่วยกันตรวจสอบคุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพ

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะก็เป็นบริเวณห้าแยกลาดพร้าว
จตุจักรตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะ
คุณสืบสกุลคุณผู้ชมที่ถือว่าเป็นจุดวิกฤต
เพราะว่าอะไรมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าตรงนี้ไง
แล้วก็เนี่ยค่ะเมื่อเช้าเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบคุณภาพอากาศ
ไปใช้เครื่องตรวจวัดค่าฝุ่นละอองที่เห็นถืออยู่ในมือเมื่อกี้ค่ะ
วัดได้เจ็ดสิบไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
อันนี้มันเกินค่ามาตรฐาน
เพราะว่าค่ามาตรฐานของประเทศไทยต้องย้ำแบบนี้นะคะ
อยู่ที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
คำว่าค่ามาตรฐานของประเทศไทยคืออะไร
คืออย่างเมื่อวานนะคะมีนักวิชาการมานั่งคุยในรายการถามตรง
นักวิชาการอิสระด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะดรสนธิเนี่ย
ท่านก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นต่างประเทศ
องค์การอนามัยโลกจะใช้ค่ามาตรฐานอยู่ที่ ยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

ก็เขาก็เอาค่ามาตรฐานของสากลคือ ยี่สิบห้า
แต่ว่าบ้านเราเป็นประเทศกำลังพัฒนา
ก็เลยเขยิบค่ามาตรฐานไม่ใช่ ยี่สิบห้า แล้วอยู่ที่ ห้า
เท่ากับเราใช้ค่ามาตรฐานไม่เท่ากับสากล

ต้องและก็ไม่เท่ากับอีกหลายประเทศ
อย่างสหรัฐเขาอาจจะตั้งค่ามาตรฐานอยู่ที่ สามสิบห้า แบบนี้ค่ะ
ของเราค่ามาตรฐานอยู่ที่ ครับ ห้าสิบ นะคะ
ส่วนบรรยากาศผู้คนบริเวณห้าแยกลาดพร้าว
จากที่ทีมข่าวไปสำรวจเนี่ยคนก็ใส่หน้ากากอนามัยเป็นการกรองฝุ่นละอองนะคะ
เพราะว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็เขตปริมณฑลเนี่ย
ค่าฝุ่นละอองถือว่าเกณฑ์สูงเกินค่ามาตรฐาน

แล้วก็ดัชนีค่าคุณภาพอากาศตอนนี้ค่ะ
อยู่ในระดับที่เป็นระดับสีส้ม
หมายถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพ
มีคุณภาพอากาศแย่เป็นอันดับที่เก้าของโลกค่ะ
โดยประชาชนที่อยู่ในเขตลาดพร้าวซอย๑
อย่างนางวรนุษย์ก็เปิดเผยกับทีมข่าวนะคะ
บอกว่าสภาพอากาศแถวลาดพร้าวซอยหนึ่งถือว่าแย่มากเลย
ตอนนี้ส่งผลกระทบกับระบบทางเดินหายใจ

ปัจจัยที่ทำให้บริเวณนี้มีค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐาน
ก็มาจากเรื่องของการสั่งรถไฟฟ้า
คอนโดในพื้นที่บริเวณนี้นะคะ มันเยอะมากเลยค่ะ คุณป้าอยู่อยู่ เค ซี Mansion นะ
จับหมดเลยโต๊ะทีวีที่เตียงเติงเสื้อผ้าคันหมดเลยอะที่ที่ตากผ้าไว้อะค่ะ แล้วนอนหายใจไม่ออกอะ แบบมันเหมือนมันมันจะขาดใจตายเพราะว่าเหมือนบ้านมันสกปรกไปหมดนะคะ ทีนี้ อยากอยากจะแนะนำให้หน่วยงานของรัฐนะคะช่วยหาต้นไม้มาปลูกเพื่อดูดสารพิษ
ก็คือต้นสนฉัด เข็มเชียงใหม่สีแดงมาปลูกล้อมต้นไม้เอาไว้
แล้วก็ต้นเดฟมาเกาะต้นไม้ไว้
ต้นเขาลือสีกล้วยไม้อันนี้
ตัวนี้จะเป็นตัวดูดดูดฟันพิษนะคะ
ขณะที่ข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษในวันนี้นะครับ
พบว่ามี สิบ พื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ยังมีค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานสูงที่สุด
ได้แก่เขตจตุจักรมีค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ เก้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ
รองลงมาคือเขตบางขุนเทียนมีค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ แปดสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ
อันดับ สาม คืออำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครมีค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ แปดสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
แต่เราก็ต้องดูช่วงเวลาที่มีการวัดด้วยนะวัดระดับด้วยนะครับ
เพราะว่าถ้าดูจากหน้าจอที่ไทยรัฐทีวีทำขึ้นไว้ข้างจอเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมจะเห็นค่าฝุ่นละอองอาจจะไม่ตรงกับของกรมควบคุมมลพิษ
คือค่าที่ขึ้นอยู่ด้านข้างจอเนี่ยเป็นวัดรายชั่วโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง ใช่ครับ
อันนี้คือตัวเลขล่าสุดนะคะทีนี้คุณผู้ชมดูในกราฟิกหน้าจอสิบจุดอันตราย
ยังมีอันดับสี่คือเขตบางคอแหลมอันดับห้าคือเขตบางพลัดนะคะ
ดูอันดับ หกถึงสิบ หน่อยนะคะ อันดับที่หกเนี่ยคือเขตวังทองหลาง เจ็ด ดินแดง แปด บางกอกน้อย เก้า ภาษีเจริญ
แล้วก็สิบคือเขตพระนครนะคะ อืมนะครับคุณผู้ชมครับก็จะได้ดูหน้าจอไปพร้อมๆกันนะครับ ใช่ค่ะ